ของอร่อยอร่อยทานกันต่อดีกว่านะคะร้านนี้อยากจะบอกว่าไปทานเป็นของว่างก็ได้
ทานกันแบบเอาอิ่มอะก็ได้ โอ้โหถ้าทานเอาอิ่มก็กินแบบจริงจัง
จริงจังก็ได้เพราะว่ามันคือเมนูข้าวเหนียวปิ้งร้อนของขึ้นชื่อของจังหวัดสตูล
เขาบอกว่าอุ่นแบบร้อนทานแบบในช่วงแบบหน้าหนาวอะไรอย่างนี้อากาศเย็นเนี่ยกำลังดีเลยฟินมากคุณค่ะ
บรรยากาศหน้าเตาข้าวเหนียวปิ้งนี้นะคะเป็นของนางโฉมหรือว่ากะโฉมปัญญาวงค่ะ
ชาวบ้านอำเภอละงูคึกคักกว่าที่เคยเขาบอกเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นไงคุณหนาวด้วย
ชาวบ้านเขาเลยต้องการความอบอุ่นแล้วก็ต้องการพลังงาน
ข้าวเหนียวปิ้งนี่คือข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้งนะคะ
กะเขาขายดิบขายดีมากกะเนี่ยเป็นภาษาอิสลามคือพี่สาว
ก็เรียกกันว่าก้าโฉม ไส้กุ้งน้องใบตองหาทานยากนะครับ
ทานยากปกติเราเคยทานแต่ไส้กล้วยไส้เผือกใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่นี่เป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้งค่ะ
เขาบอกห่อกันจนมือเคล็ดขัดยอกอะคุณค่ะต้องทาถูทาถูใช่ค่ะคุณ
ใครที่ติดใจข้าวเหนียวไส้กุ้งร้านนี้บอกเลยว่ามันเด็ดจริงเพราะว่าเขาเป็นสูตรดั้งเดิม
ก็คือใช้เนื้อกุ้งแห้งแบบเน้นไม่ใช่วิญญาณกุ้งนะมาเป็นเนื้อจริงนะครับ
ปรุงรสให้มันมีรสหวานเค็มมันแล้วก็เผ็ดนิดนึง
ข้าวเหนียวที่นำมาห่ออันนี้เนี่ยเคล็ดลับเลยนะจะต้องเป็นข้าวเหนียวมูลกับน้ำกะทิ
ถึงจะหอมต้องมูลก่อนนะคะหวานมันลงตัวมากสำหรับข้าวเหนียวแล้วก็กะทิ
กับไส้กุ้งที่มันแบบเค็มเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างนี้เข้ากันมาก
ห่อเสร็จปุ๊บก็จะนำมาปิ้งไฟก็ต้องปิ้งแบบอ่อนค่อยปิ้งไป
ความหอมของใบตองสดที่ถูกย่างเนี่ยเตะจมูกคนแถวนั้นกระจุยเลยคุณ
ก็ต้องแวะมาซื้อทานกันหน่อยนะคะเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างเขาบอกว่า
อยู่ที่การแช่ข้าวเหนียวจะไม่แช่ค้างคืนนี่คือบางคนเวลาหุงข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเขาจะต้องแช่ข้าวเหนียวค้างคืนก่อนแต่ร้านนี้ไม่แช่ค้างคืน
เพื่อที่จะให้เม็ดข้าวเขาเนี่ยมีความสวยเวลามาปิ้งมันจะเหนียวอร่อยกว่า
แช่ครั้งคืนเพราะว่าถ้าแช่ครั้งคืนจะห่อไม่สวยคือถ้าแช่ครั้งคืนเนี่ย
ดิฉันว่ามันอาจจะแฉะมันอาจจะนิ่มเกินไปนี่ก็เป็นเคล็ดลับของเรา
นิ่มมากจนเกินไปมีความกรอบเวลาปิ้งย่างไป
ความเหนียวแล้วก็เม็ดมันจะเรียงสวยเม็ดมันจะไม่แตกไม่บานคุณนึกออกไหม
เวลาเอาข้าวเหนียวไปแช่เนี่ยบางคนเขาแช่เพื่อให้มันนิ่มแล้วก็หุงรับประทานนึ่งรับประทานอะไรแบบนี้
แต่เคล็ดลับร้านนี้ไม่แช่ค้างคืนนะจ๊ะ ร้านเล็กๆแบบนี้แต่ยอดขายไม่ธรรมดาจริงๆคุณกะโฉมเนี่ยบอกว่า
ขายข้าวเหนียวได้เบาคุณวันละสิบห้ากิโลกรัมค่ะ

ใช่ค่ะคุณราคาขายเนี่ยชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเองนะ

ข้าวเหนียวไส้กุ้งชิ้นละห้าบาทถูกมากเลย

ใครอยากอุดหนุนก็ตามไปชิมกันได้เลยนะคะ
ร้านข้าวเหนียวปิ้งไส้กุ้งสูตรดั้งเดิมของกะโฉม
ขายที่ตลาดนัดหนองปัญญาทุกวันอังคาร
และตลาดหน้าอบตละงูทุกวันพุธค่ะ
โอ้โหขายชิ้นละห้าบาทแบบนี้อย่าให้เห็นใกล้นะ

บาทแล้วมันไม่ได้เป็นคำเล็กนะ

ค่อนข้างใหญ่ยาวประมาณฝ่ามือเนี่ยโอ้โห
ได้ทานร้อนกัดเข้าไปนะ